คุณผู้ชมครับในวันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับ
เดินทางลงไปที่สุโขทัยนะฮะไปตรวจสอบเรื่องของน้ำท่วม
แล้วก็ไปให้กำลังใจชาวบ้านที่ประสบน้ำท่วม
รวมทั้งวางแผนในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบด้วย
ชาวบ้านเรียกร้องมาเหลือเกินนะฮะวันนี้ท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปครับ
ต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น
แล้วก็บอกว่านี่ขออย่าไปพูดในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ
กักเก็บน้ำไว้ในภาคเหนือตอนล่างเท่านั้น
โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเพราะว่าสุโขทัยเองก็เกิดน้ำท่วมทุกปี
ดังนั้นเนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนจึงต้องลงไปคุย
ทำความเข้าใจกับชาวบ้านท่านก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดเรื่องเขื่อน
เพราะเดี๋ยวกลายเป็นประเด็นต่อไปเรื่อยเอาเรื่องน้ำท่วมก่อนนะครับ
ท่านก็พอไปถึงก็ลงจากเครื่องบินแล้วก็เดินทางต่อไปยังสนามบินสุโขทัยเข้าไปข้างใน
ไปฟังบรรยายการสรุปจากท่านผู้ว่าถึงสถานการณ์อุทธกภัยที่มันเกิดขึ้น
ท่านนายกเองพร้อมคณะก็เขาบอกว่ามีชาวบ้านจากชาวบ้านหมู่ห้าตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลก
ในนามกลุ่มย่านยาวยั่งยืนนะครับ
ชาวบ้านกลุ่มนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีผลกระทบจากการสร้างสนามบินสุโขทัย

ทีพื้นที่สนามบินมันเป็นแอ่งกระทะรับน้ำท่วม
แต่พอไปสร้างมันก็ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ก็เลยรวมตัวกันยืนชูป้ายเรียกร้องให้ท่านนายกแก้ปัญหานี้
แล้วก็ยกพื้นที่สนามบินคืนให้กับชาวบ้านเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมระยะยาวต่อไป
นี่เป็นชาวบ้านกลุ่มนี้นี่มีโปรงมีป้ายเอารถกันมานะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านมายืนตรงนี้ท่านนายกก็ได้เห็นแล้ว
ท่านก็เดินทางต่อไปวัดคลองกระจงครับอยู่ที่หมู่สามตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกด้วยรถตู้คันนี้
สีขาวเนี่ยทะเบียนสุโขทัยทะเบียนกไก่ต่อเต่า ห้าเก้าเก้าห้า จังหวัดสุโขทัย
กำลังจะถามว่าทะเบียนท่านนายกเนี่ยอะไรที่ลงพื้นที่
ถ้าไม่บอกเดี๋ยวคุณผู้ชมจะโกรธเอาต้องบอกซะหน่อยนะเป็นธรรมเนียมนะฮะรถท่านคันนี้เลย
ท่านก็เดินทางไปนะฮะแล้วก็ไปกราบสักการะหลวงพ่อสำริดพระประธานแล้วก็นมัสการท่านเจ้าอาวาสด้วย
แล้วก็ไปพบปะพูดคุยกันกับชาวบ้านในพื้นที่มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัย
แล้วก็เดินไปตรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมท่ามกลางการวางกำลัง
โอ้โหกาดเต็มไปหมดแล้วครับเพราะว่าจะไม่อนุญาตให้ประชาชนที่ไม่ได้มีการตรวจตามขั้นตอนอย่างถูกต้องของตำรวจเนี่ย
เข้าในพื้นที่โดยเด็ดขาดทั้งเรื่องของโควิดทั้งเรื่องของอุณหภูมิร่างกายต่างๆต้องตรวจสอบก่อนถึงจะให้เข้า
ซึ่งก่อนหน้าที่ท่านนายกจะเดินทางไปถึงเขาก็มีการตรวจแล้วมีการตรวจสอบ
เอาเป็นว่าท่านนายกรับทราบปัญหาแล้วชาวบ้านได้เจอแล้วบอกว่าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนได้ต่อไป
ก็เป็นความหวังของชาวบ้านนะคะจากการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ด้วยค่ะ